เรื่องราวของการไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงคราม

อย่างที่บอกนะคะจะพาไปล่องเรือชมวิถีชีวิตแบบชาวบ้าน
ไปดูซิว่าชาวบ้านที่นั่นนะคะเขามีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงบ้างนะคะ
เพราะว่าเราจะพาไปเยี่ยมชมโครงการอำภาวาชัยพัฒนานุรักษ์ค่ะ
ไปดูวิถีชีวิตแล้วก็ไปดูซิว่าไปอำภาวาในวันธรรมดาแล้วจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง

วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมลัดเลาะลงเรือมาเที่ยวชมธรรมชาติ
พร้อมสัมผัสกลิ่นไอและชีวิตของชาวอำภาวา

พันกับสายน้ำมาอย่างยาวนาน
และเรื่องราวที่คุณผู้ชมไม่เคยสัมผัสมาก่อน
กับเมืองแห่งสามน้ำสามเวลา
ลาลาลาลา
ชาวสวนสมัยก่อนเขาจะเรียกที่นี่ว่าบางช้าง
ที่นี่เนี่ยจะมีชื่อเสียงในการทำสวนไม้ผล
ในบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติแบบชิว
ของสวนมะพร้าว
อำภาวามีชื่อเสียงโดดเด่นในการทำน้ำตาลส่งขายทั่วประเทศ
และที่สำคัญได้รับการสนับสนุนจากโครงการอำภาวาชัยพัฒนานุรักษ์
ในการผลิตน้ำตาลมะพร้าวแบบแท้
ด้วยกรรมวิธีแบบดั้งเดิม
และความพิเศษของน้ำตาลมะพร้าวที่นี่นั้น
ก็คือความหอมหวาน

โดยพี่นาวินพานทอง
เจ้าหน้าที่โครงการอำภาวาชัยพัฒนานุรักษ์
เล่าให้ฟังว่าน้ำตาลที่นี่
มาจากน้ำตาลมะพร้าวโดยไม่ผสม
เป็นความหวานที่ได้มาจากงวงหรือจันทร์
ซึ่งเป็นส่วนของดอกมะพร้าว
โดยกรีดวันละสองครั้งคือเช้ากับเย็น
ซึ่งเดือนหนึ่งจะเก็บน้ำตาลได้สี่ครั้ง
มะพร้าวแถมมีคุณภาพของที่นี่
เป็นพันหมูสีที่ให้มะพร้าวลูกเล็ก
น้ำหวานหอมออกงวงเร็วให้น้ำตาลมาก
และที่สำคัญคือปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีเลยล่ะครับ

พี่นาวินบอกว่าใช้แค่สองอย่างเท่านั้น
นั่นก็คือมีดและกระบอกเท่านั้น
ส่วนบันไดที่ใช้สำหรับปีนขึ้นต้นไม้

ซึ่งพี่นาวินก็จะปีนพระองค์ขึ้นไปเก็บน้ำหวาน
โดยกรีดปาดงวงมะพร้าวความยาวประมาณสามมิลลิเมตร
เพียงเท่านี้ก็จะได้น้ำหวานแล้วล่ะครับ
ก่อนนำน้ำตาลไปเคี่ยวก็ต้องกรองเศษผงหรือตัวพึ่งออกไป
แล้วจึงนำมาเทลงกระทะใบบัวขนาดใหญ่
ใช้ความร้อนจากไม้ฟืนเคี่ยวให้เดือดจนเป็นยางแบบนี้นี่แหละครับ
จากนั้นถอนฟองอากาศออกเพื่อให้น้ำตาลมีสีสันที่สวยน่ารับประทาน
ต้มต่อประมาณชั่วโมงครึ่งก็ใช้โคโคมาครอบเพื่อกันล้ม
แล้วก็กระแทกไล่ฟองอากาศเพื่อให้น้ำตาลแห้งเนื้อเนียนทั่วกัน
แล้วจึงหยอดลงในกระทงใบตองแห้งเพียงเท่านี้ก็พร้อมออกขายแล้วล่ะครับ
จากน้ำตาลมะพร้าวแล้วที่นี่เนี่ยเขายังมีการต่อยอดนำมาทำเป็นไซรับ
เพื่อใช้ในการผสมกับเครื่องดื่มต่างอีกด้วยนะ
อีกทั้งยังเป็นส่วนผสมสำคัญของขนมวงทอง
ที่หอมหวานมันจะน่าทานขนาดไหนไปดูกันครับ
และผู้ที่อยู่เบื้องหลังความอร่อยของขนมวงทอง

ป้าจางสมสกุลและคุณป้าอรพินประชานิยม
ส่วนผสมหลักของขนมวงทองหรือโดนัทไทยแลนด์
ก็มีไม่เยอะครับเพียงแค่ห้าอย่างเท่านั้น
นวดผสมให้เข้ากันแล้วนำไปทอดในกระทะ
เมื่อสุกแล้วนำมาชุบน้ำตาลมะพร้าวเขี้ยว
เป็นอีกหนึ่งขนมหาทานยากในเมืองไทย
และนี่แหละครับคือขนมวงทอง
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวอำภาวา
ที่เราพามาสัมผัสในวันนี้
ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หาที่ไหนไม่ได้
สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวชมบรรยากาศธรรมชาติริมแม่น้ำ
หล่อเลี้ยงชีวิตชาวอำภาวาแบบนี้
ก็มากันได้เลยที่อำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
เมืองแห่งสามน้ำสามเวลา
ลาลาลาลา
โอ้โหเห็นไหมว่าเราไปเที่ยวอำภาวาน
มีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วใช่ไหมคะ
เราก็ได้เห็นวิถีชีวิตของชาวชุมชนแถวนั้นว่า
เขามีแบบวิธีการขั้นตอนในการทำน้ำตาลมะพร้าวออกมาในรูปแบบไหน

มันดีมากเลยแล้วก็ทำให้แบบว่าหมุนเวียนรายได้สู่ชุมชนด้วยนะ
แล้วที่สำคัญน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์นะอืม
ไปทำอาหารได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นขนมหวานเป็นอาหารขาวก็ได้หมดเลย
เพราะฉะนั้นใครอยากจะไปสัมผัสวิถีชีวิตธรรมชาติ
แล้วก็ท่องเที่ยวแบบนวัดวิถีแบบนี้เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ